กลับมาแล้วนะคะหลังจากไปเที่ยวญี่ปุ่นเจ็ดวันนะคะ
ตามคำขอของลูกสาวน้องปีใหม่ปิดเทอมไง

ซึ่งแอฟก็เล่าให้ฟังว่าทริปนี้น้องปีแฮปปี้มากเวอร์นะคะ

เขาเปิดใจเกี่ยวกับลูกสาวที่ไปเที่ยวกันเลยดีกว่าค่ะ
สนุกมากค่ะได้พาไปพาลูกไปเที่ยว
ก็ทุกวันเป็นโปรแกรมของลูกค่ะ

ค่ะก็พาเขาไปดิสนีแลนด์ไปวิ่งเล่น
เขาชอบไปวิ่งเล่นที่สวนสาธารณะอะไรอย่างนี้ค่ะ
ไปขี่จักรยานไปมิวเซียมไปออโคเรียมอะไรอย่างนี้ค่ะ
ตอนนี้ก็อยู่บ้านทำกิจกรรมอะไรบ้างคะพี่เทอม
ก็มีให้ไปเรียนอะไรบ้างค่ะ
เรียนศิลปะเรียนเปียโนเรียนอะไรคือ
คือเป็นการเรียนรู้ที่ไม่ได้เครียดอะไรค่ะ
นี่แม่ยังไม่จบแม่ยังอยากมีโปรแกรมอีก

นะคะก็เป็นคุณแม่คุณลูกที่น่ารักนะคะ
ส่วนเรื่องข่าวลือค่ะคุณผู้ชม
ก็ก่อนหน้านี้นะคะที่คุณแอฟจะบินไปญี่ปุ่น
ก็มีข่าวลือว่าได้จดทะเบียนหย่าจากคุณสงกรานเรียบร้อยแล้ว
ซึ่งก็ออกมาให้สัมภาษณ์เหมือนจะไม่เคลียร์
ก็คงจะได้ทราบนะคะว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร
เพราะว่าก่อนที่จะไปแอฟบอกว่าขอเดี๋ยวตั้งสติก่อนนะคะ
ก็ต้องรอกันฟังกันอีกทีแล้วกันนะคะ
รายละเอียดจะเป็นยังไงแต่ว่าก็นั่นแหละค่ะ
ใช่ค่ะความรักก็ขอให้เป็นเรื่องดีในอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นแล้วกันนะคะ